เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ที่นี้ไม่มีเงินทอง
มารองรับความลำบาก

คุณสุนันร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้รับแล้ว
หนึ่งหมื่น แน่นอนครับยาใจคน

ครับเป็นเพลงแรกแล้วก็เป็นเพลงที่สร้างชื่อคุณ

ก็เรียกว่าเป็นขวัญใจคนใช้แรงงาน

อยู่กับภรรยาคนนี้มากี่ปีแล้วคะ

อาหารที่อร่อยสุดในชีวิตคู่ของพี่คืออะไร?

ลาบเลือด ครับ ลาบเลือด
ลาบนี่คือของหรูและของดีที่พึงปรารถนาที่จะกินที่สุดแล้ว

สำหรับคนอีกหลายคนที่เขาไม่มี

ครับ ตอนนี้มีอยู่แล้วหนึ่งหมื่นบาทมาถึงเพลงที่สองครับ
มูลค่าสองหมื่นบาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ
มูลค่าสองหมื่นบาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
นี่คือเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ค่ะฟังแล้วเข้าทางเราไหมคะคุณพี่สุนัน ครับ
ฟังครับเมื่อก่อนก็เคยเคยฟังครับตอนอยู่บ้านครับ
เพลงนี้น่าจะเป็นของมนแคนแก่นคูณครับ ครับ
เคยร้องมาบ้างไหมคะ นานแล้วครับไม่ได้ร้อง
ก็ต้องร้องครับ ไม่เป็นไรไม่ได้ร้องนานแล้ว
แต่ว่าเนื้อเพลงต้องให้ถูกต้องทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้คุณสุนันมีสิทธิ์หลายอย่างแล้ว
ถ้าหยุดรับหนึ่งหมื่นบาทถ้าบอกผมว่าสู้เพื่อจะเอาสองหมื่น
ก็ยังมีตัวช่วยสามตัวช่วยรออยู่สามารถใช้ได้เลย
แต่ถ้าพลาดร้องผิดแม้แต่คำเดียวเหลือห้าพัน
แต่ตอนนี้มันต้องตัดสินใจก่อน
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่า สองหมื่น บาท
คุณสุนัน จะสู้หรือจะหยุดครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตสู้ครับ
คึกคักและฮึกเหิมมาก นะชอบจังเลยพอคุณพี่สุนันนะพูดว่าสู้
ลูกชายเขา ดีใจเลย ดีใจเลยอะ
เอาละคุณพ่อสู้แล้วนะน้องเพชร รู้ไหมคุณพ่อจะร้องเพลงอีกหนึ่งเพลงแล้ว
ตอนนี้มาถึงตัวช่วยกันบ้างครับคุณสุนันตัดสินใจให้ดีนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ถ้าไม่มั่นใจใช้นะคะ

คุณสุนันเห็นรูปที่ห้อยคออยู่
น่าจะเป็นคุณแม่หรือเปล่าครับ

ยายและคุณแม่อยู่ข้างหลัง

ยี่สิบปีครับผม ยี่สิบปี
ทำไมเราถึงคล้องคุณยายกับคุณแม่
เพราะว่าคุณยายอย่างหนึ่งก็คือ
ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีแม่

ขอให้โชคดีนะครับไม่ใช้ตัวช่วยนะครับ

มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงที่สองเพลง

ขอให้พร้อม
ขอให้โชคดีค่ะ
ห้องเช่าน้อยๆปากซอยมีร้านเซเว่น
เลิกงานตอนเย็น ก่อนเคยเป็นเหมือนดังวิมาน
สุขตามประสาคนบ้านทุ่งเข้ากรุงเจอกัน
แต่พอเจ้าลาเมื่อบานช่วงสงกรานต์มีอันเงียบไป
ตกลงกันไว้ พร้อมบันไดค่อยไปหมายมัน
เก็บเงินช่วยกัน สิ่งที่ฝันนั้นคงไม่ ไกล
เดินผ่านครึ่งวัง น้องจะพัง มาแล้วหรือไร
ทุกวันอ้ายเริ่มหวั่นไหวหรือเจ้าทิ้งใจเพราะอ้ายลำเค็ญ
เซเว่นเช้าเย็นเห็นภาพเก่าเก่า
ที่เคยแวะซื้อกับข้าว ลวกผักนึ่งปลาแม่ค้ารถเข็น
ลูกชิ้นปากซอยเดินเกี่ยวก้อยด้วยกันยามเย็น
ภาพเก่าหลับตายังเห็นแต่เดี๋ยวนี้เป็นเพียงฝันเลือน
ความหวังน้อยๆอ้ายยังคอยน้องมาสานต่อ
อย่าทิ้งให้รอส่งข่าวบางนอทำไมให้ คอย
แม่บังคับแต่งงาน หรือทางบ้านกีดกันน้องกลอย
เศร้าคำอายคืดน้ำจอยจอยยังเฝ้าคอยน้องที่ซอยเดิม

ชอบท่าคุณสุนันจริงมันออกเป็นแรปหน่อยนะ
ลีลานี่ชนะเลิศเหลือเกิน

ใช่เหมือนมันกลั่นออกมาจากหัวใจเขาจริงๆ ทำไมอะเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรพี่สุนันท์ ตื่นเต้น แต่ว่าเวลาร้องนี่คือ ตื่นเต้น ตื่นเต้น
เขามั่นใจมากพอร้องเสร็จปุ๊บมีอาการเหมือนจะเป็นลมหน้ามืด ตื่นเต้นไหม อยากหอมแก้มเมียไหมล่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ครับตื่นเต้นครับ

ไหนขออนุญาตครับ ขออนุญาตไปหอมแก้มเมียหน่อยครับ

เนี่ย ผมว่าน้องเขานะ

ทำไมการหอมแก้มเมียมันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ?
ทำไมน้ำตาซึมน้ำตาไหลอย่างนี้

พี่ฟ้าถอดแว่นออกได้ไหมคะ

ถามพี่ฟ้าได้ไหมในสิ่งที่ผัวพูดเนี่ยว่า
มีเขาเป็นผัวเราจึงลำบากยากเย็นขนาดนี้

สำหรับฟ้าฟ้าภูมิใจค่ะ ฟ้าบ่เคยคิดแบบนี้
ภูมิใจที่เขาเป็นคนดีเขาเป็นคนสู้
ภูมิใจสู้ต่อไปพ่อเอ้ย
ไม่เคยคิดว่าแต่ละคนเป็นภาระให้กันและกัน
ตอนนี้มาถึงช่วงเวลาต้องตัดสินกันแล้วนะครับ

องครับ เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทคุณสุนัน ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
สำหรับเพลงที่สองนะครับคุณสุนันร้อง
คุณสุนันท์ ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต